เขาไปเมาแล้วก็อารวาสในผับแห่งหนึ่ง
นำซ้ำครับยังคงขับรถไปชนรถคนอื่นและหลบหนีไปด้วย
ล่าสุดก็ถูกตำรวจจับกลุ่มได้เขายอมรับว่าเขาผิดจริง

แล้วก็ถูกนำตัวไป ส่งฟ้องต่อสารในข้อหาเมาแล้วขับแล้วนะครับ
ผลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
อายุสามสิบปีก็เป็นนางแบบสาวซึ่งเราก็รู้จักกันดี
เขาเมาสุราครับไปอารวาสแล้วก็ทำลายทรัพย์สิน
ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งครับย่านรัชดาพิเศษ
สีขาวไปชนรถของคนอื่นแล้วก็หลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดเมื่อคืนที่ผ่านมาวันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะครับ

จากการตรวจสอบระดับแอลกอฮอลในกระแสเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งแน่นอนครับมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาเมาแล้วขับ
ส่วนจะแจ้งข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานด้วยหรือไม่
นั้นต้องตรวจสอบพยานหลักฐานว่ามีการพูดดูหมินเจ้าหน้าที่นะครับในขณะที่
เพื่อประกอบสำนวนโดยพนักงานสอบสวนได้ขอผัดฟ้องต่อสารแขวงพระนครเหนือห้าผัดนะครับ
เนื่องจากว่ายังมีคดีค้างเก่าอยู่นะครับที่อาณาริสนั้นเคยขับรถเบ้นไปชนรถของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ส่งผลให้ร้อยตำรวจโทนภาดลวงบัณฑิตรองสารวัตรปราบปรามนะครับของสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีเสียชีวิต
ห้าร้อยห้าสิบแปด ถ้าคุณผู้ชมยังจำคดีนี้ได้ยังคงมีคดีค้างเก่าอยู่นะครับ
ทางด้านของแอนนาริสนั้นกล่าวทั้งน้ำตาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาดื่มสุราจริง
เนื่องจากว่ามีความเครียดจากปัญหาครอบครัวหลายด้าน
แล้วก็มีอาการโวยวายเป็นพฤติกรรมส่วนตัวที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ขอฝากเตือนให้กับคนในวงการ
มีสติในการใช้ชีวิตเลือกคบเพื่อนให้ดี
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีกครับ